ก็ผมถึงมาถึงตรงนี้ปั๊บ
ชัด พอแง่ไม้ทีถึง เขา ผมจะหลุดอยู่แล้วไง เขาดวง ดี ที่เขาไม่ ไม่ เป็นคนชนไม่ ดูสาย ป้อง ผม
มาห้าสิบ วิ่งมาห้าสิบหกสิบมันแย่เหรอ

ยากรถเยอะด้วย พี่ก็กล้องนี้ต้อง ใช่ของพี่มันไม่ เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้ชนข้างหน้าพี่ชนข้างหลัง ไม่รู้ ไม่ได้ดูของที่ดู

ที่อะขี่รถซาเล้งนำหน้าไป เนี่ยน่าสงสารรถปิกอัพเนี่ย แล้วคน

มันถึงพอดีทำอะไรไม่ได้แล้วทำอะไรไม่ถูก เราไม่ได้ตั้งใจพี่พี่จะทำบุญให้เนาะพี่จะทำบุญ เจ้าเห็นส่วนมาส่วน

ปู